พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเคารพ
อย่าลืมอย่าพลาดครับวันที่ยี่สิบสองไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับเลือก
มอไซค์คันนี้แต่ก่อนเติมเต็มถังนี่เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาท
เดี๋ยวนี้มอไซค์ต้องร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
กทมมีอำนาจ แค่ดูแลในกทม.
แต่เราจะไม่ช่วยเหลือคน กรุงเทพบ้างเลยเหรอ

ผักพวกปลาพวกหมูพวกเนื้อพวกไก่พวกอะไรนี่อันดับแรกเดือดร้อนมาก

ไม่ใช่นะผมยังแถมอีกลอตเตอรี่
มีคนกรุงเทพหรือคนประเทศไทยคนไทยคนไหนในประเทศไทย
ครับครับครับครับได้เลยครับ ครับต้องขอกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพมหานคร
ผมชื่อนายวรัญชัยโชคชนะ เป็นผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เข้ามากรุงเทพพ่อพามาตั้งแต่ปีศูนย์หกเมื่อเกือบหกสิบปีที่แล้ว
ผมเคยรับราชการกรุงเทพมหานครนะครับ สังกัดกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปี สิบเก้า จนถึงปี ยี่สิบเก้า สิบ ปี
ผมสมัครมาตั้งแต่ปีสามสามโอ้ยาวนาน ไม่มีใครอีกแล้วครับ
เป็นผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มากที่สุดในในประเทศ
คือถ้ามีการเลือกตั้งผมก็ลงไม่เคยขาดสสก็ลงสวก็ลงผู้ว่ากทมก็ลง
คราวนี้ก็คิดว่าจะไม่ได้ลงหรอกเพราะว่าค่าสมัครมันแพงเหลือเกินห้าหมื่นบาท
วันแรกผมก็ไปไปดูเขาสมัครเขาเห็นใจผมก็ถามผมมาก
แอ๊กรัศดรกลุ่มทะลูฟ่ากลุ่มทะลูแก๊สกลุ่มลีเด็มกลุ่มคามอบ

ผมถือว่าประเทศไทยเรียกตัวเองว่าปกครองระบอบประชาธิปไตย
เพราะงั้นมันต้องเป็นประชาธิปไตย
ของผมมีอันดับแรกก็หนึ่งหนึ่งมีป้าย
ซึ่งไม่มีใครอีกแล้วในโลกในประเทศไทยนี้ผู้สมัครหาเอง
ต้องรางวัลประชาธิปไตยแห่งชาติต้องให้ผม
อันที่สองนี่ครับบางทีใช้ไปใช้ไปบางทีก็แบตหมด
ฮัลโหลโลเห็นไหมไม่ดังแล้ว ก็ไม่เป็นไร
อะโลโลไม่ดังแล้วครับไม่เป็นไร

เวลาไปบ้านก็ถึงถึงไปชาร์จแบต
อันนี้ยังไงก็ไม่รู้ฮัลโหลโลหนึ่งสองสาม อันนี้คนก็มองเห็นดี พอใช้ได้ ไปจอดรถติด
ไฟแดงที่ไหนก็พอได้ เวลาเข้ามาในกรุงเทพนี่สามสิบกว่ากิโลนี่มันก็คล่องตัวดี
ยอมทนหน่อย ทนแดดทนฝนบ้าง
แล้วก็ที่จอดรถง่ายเข้าบ้าง
นานๆทีก็รถเก๋งเก่าๆจอดอยู่บ้านก็เอาออกมาใช้ถ้า

ผมกับครอบครัวไม่ค่อยมีปัญหาด้านการเมืองนะ

ผมไม่ได้ทำให้พวกทั้งครอบครัวเดือดร้อน

แต่ว่าแบบเรื่องอายุอานามสุขภาพอะไรอย่างนี้เขามีแบบ

เวลาเจอในม็อบผมก็ให้คำแนะนำบ้าง
แล้วก็ให้กำลังใจให้ต่อสู้

บางคนจะไปบอกว่าไม่จำเป็นไม่สำคัญ

เราก็ต้องเอาคนที่เป็นประชาธิปไตย
แต่นี่ไปได้ใครไม่รู้บาวาบวมาเป็นโอ้ลำบากมากพวกนี้ใช้ไม่ได้ เวลาป๋าลงพื้นที่เนี่ย ชาวบ้านเขาร้องเรียนปัญหา
ปัญหาข้าวของแพงกับกับน้ำมันแพง

โอ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่าหรอก

ต้องมีผู้ต้องเป็นอาวุโสต้องมีประสบการณ์
ปกติอะป๋าขี่มอไซค์คันนี้หาเสียงอะ

พอขี่ไปอ้าวเจอแล้วเจอขุดแล้ว
ขุดปั๊บเอาไอ้แท่งซีเมนต์สี่เหลี่ยมน่ะมาแปะแปะแปะไว้
แล้วเวลาวิ่งมันก็วิ่งมันไม่เรียราบลื่น
มอไซค์ก็ล้มพลิกคว่ำกันหลายรายมาแล้ว

มันบดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่จริงไหม

มีสีสันให้มันเยอะแยะ

พวกเล่ร่อนพวกขอทาน

พวกที่อยู่ตามริมคลอง ตามใต้สะพาน
ก็มีเกิดดีกินดีอยู่ดีตายดี

ฟุตบาทให้มันดี แสงสว่างให้มันดี

เช่น มีรถไฟฟ้าใต้ดินบนดิน

พี่วรัญชัยลงเลือกตั้งมาหลายสมัยมากแล้ว
มีผู้ว่ากทมคนไหนบ้างไหม
ที่พี่คิดว่าดีที่สุดในกทม

มีผงผางหน่อยมีอะไรก็คุณสมัครสุนทรเวช

ถ้าเกิดพี่วรัญชัยไม่ได้ลงเลือกผู้ว่าครั้งเนี้ย
จะเลือกเบอร์ไหนเป็นผู้ว่ากทมปีเนี้ย
โอ้วิธีคิดก็คือจะเอาคนเก่าหรือคนใหม่ล่ะ
คนเก่าก็เอาคุณอัศวินสิชอบชอบไหมล่ะ

ชาติคุณวิโรจน์อะไรก็ว่าไปสิทธาศิวาลีถ้ารู้แล้วรู้อีกไม่รู้จะเลือกใครไม่เหมาะก็หันมาที่วรัญชัยนี่
คิดอะไรไม่ออก วันที่ยี่สิบสองเข้าคูหา
ครับนี่